เนี่ยความโสดเป็นเหตุสังเกตได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
มีนางเอกคนนึงไปทริปทำบุญกับพระเอกรุ่นน้องที่อายุทยา
คนก็แบบว่าเอ้ยเดาต่างนานา มีกองทัพอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคู่นี้ค่ะเป็นคู่พนังที่แบบเข้าเป้าที่สุด
เล่นด้วยกันไงทนายความกับเด็กฝึกงานนะ
คุณแล้วดูเคมีดิมันเข้ากันเหลือเกินเออค่ะ
ยังค่ะยังยังไม่พอจากนั้นนะคะก็มีชาวเน็ตปล่อยภาพทั้งคู่เนี่ย
ก็ได้เคลียร์ประเด็นที่หลายคนสงสัยแบบร่ายยาวให้ฟังกันเลยนะ
เริ่มที่ทิพย์อายุทยายืนยันว่าไม่ใช่เธอนะจ๊ะ
พร้อมกับบอกสถานะว่าสนิทกับหนุ่มพีคก็แค่พี่น้องเท่านั้น

ส่วนภาพที่ไปทำบุญที่วัดก็คือภาพเก่าค่ะ
อะก็กิ๊กกับพี่โป๊ปไปเลยสิ ตัวเธอเนี่ยก็ยืนยันนะคะตามเดิมว่าก็เป็นแค่พี่น้องเหมือนกันนะคะ อ๋อ
และตอนนี้นะก็แฮปปี้กับความโสดสุดค่ะ
เบลล่าอ้อนหลับอเจ้าด้วยนะ รอฟินด้วยจ้ะบุพเพสันนิวาสสอง

ก็ได้เห็นแล้วล่ะค่ะคือความจริงมันไม่มีอะไรเลย
ก็ถ้าจะคิดว่าเป็นเบลนะคือก็จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่า
ความจริงแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำงานด้วยกันก็สนิทด้วยกันทั้งหมดนะคะ
พอเห็นข่าวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าอายุทยาเราก็ไม่ได้ไป
แล้วก็มันมีคลิปที่ไปทำบุญใช่ไหมคะอันนั้นก็นานแล้วอะประมาณแบบปีสองปีแล้วอะไรอย่างนี้
ซึ่ง ที่ไปก็คือเป็นวัดแถวบ้านเบลก็เอาเป็นว่าตอนนี้แบบว่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะใช่
ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ไปแล้วกันค่ะ
พีคทางพี่โป๊ปเนี่ยสรุปก็เป็นแค่พี่น้องนะคะยังไม่ได้มีอะไรในกอไผ่จ้ะชาวเน็ต ก็หารูปเก่งเนาะ จับไอ้นั่นมาโดนไอ้นี่โอ้โหสุดยอดไปเลย ค่ะอืม จริงเขารักไง ก็อยากจะให้เบลล่าเออมีความสุขมีแฟนอะไรอย่างนี้ เขา เชียร์ อืม เออค่ะอะชีวิตจริงอะยังไม่จิ้นนะคะแต่สาวเบล
เขาก็บอกข่าวดีให้เหล่าคนรักโป๊เบลล่าให้มารอฟินในจอแทนก็ได้เลยนะครับ
เพราะหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสสองเตรียม ลง ฉาย แล้ว ค่ะอีกไม่ นาน เกินรอ อเจ้า จ๋ารอ จิ้นได้ เลยจ้ะเขา บอกว่านี่ สมการรอคอย แน่นอนนะคะ รอดูกันด้วยละ กันเนาะรอติดตามกัน จากที่ พี่โป๊ปเคยเป็นฝ่ายที่ ยิ้ม กรุ้มกริ่ ม เอ๊ะ คราวนี้จะต้องลุกจีบบ้างค่ะ ค่ะ ถึงได้งาม

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พิสูจน์ฝีมือนะ

รุ่นหลานเอาเข้าไปคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าดังเป็นพลุแตกอีกแน่นอนนะคะ